ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ที่ประจวบคีรีขันคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่เกริ่นเอาไว้เป็นเรื่องที่สลดใจมากจริง
วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์หนีคู่อริ
แล้วหนีหนีก็รถตัวเองเสียหลักล้ม
ก็ต้องวิ่งหนีต่อวิ่งหนีข้ามถนนเป็นถนนใหญ่ค่ะ

ก็ไปโดนรถกระบะชนชนเสร็จล้มไปเลนที่สอง
รถบรรทุกขับมาก็ทับซ้ำค่ะ
คุณผู้ชมครับมันสลดใจจริงคือหนีตายอะ

เพราะคู่อลิมากันเต็มเลยเห็นไหมคะ

รถวิ่งกันมาโดนที่เลนส์ที่หนึ่งแล้ว
กลางก็โดนซ้ำอีกเป็นรถบรรทุกค่ะรถพ่วง
ในอามค่ะอายุสิบห้าปีสุดท้ายเนี่ย
เสียชีวิตนะคะจากการถูกรถชนซ้ำสองรอบนี่แหละ
เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์
มาด้วยกันสามคันแล้วจอดที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วอยู่ในอาร์มก็ขี่รถออกไปคนเดียว

ระหว่างทางในอามเนี่ยเจอคู่อริจอดรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
พอเห็นอย่างนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามในอามค่ะ
แล้วก็มาทันตรงนี้มาทันกันตรงจุดกลับรถนี่แหละ

คู่อริตามมาทันก็จะมาทำร้ายค่ะนายอามก็เลยวิ่งหนี
แล้วก็เป็นอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
ในอามเนี่ยถูกพลิกอัพชนร่างกระเด็น
แล้วก็ถูกรถพ่วงเหยียบซ้ำจนเสียชีวิตค่ะ
ส่วนพวกเพื่อนก็ขี่รถหนี
เพราะว่ากลัวคู่อริที่จะทำร้ายแล้วก็ทำลายรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เขานอนอยู่แล้วได้ยินเสียงวัยรุ่นทะเลาะกันบนถนน
แล้วก็ได้ยินเสียงดังโครมสองครั้ง
ออกมาดูเห็นวัยรุ่นกำลังเอาไม้ตีรถมอเตอร์ไซค์ของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่
แล้วก่อนที่จะแยกกันเนี่ยก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
แล้วถึงได้เห็นว่ามีคนนอนเสียชีวิตอยู่ที่ถนนค่ะ
โอ้โหสลดอะดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วสลดใจจริงๆนะคะ
ตำรวจเนี่ยนำร่างผู้เสียชีวิตไปที่โรงพยาบาลปรานบุรีนะคะ
แล้วก็ให้เพื่อนไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดประกอบกับหลักฐาน
เพื่อที่จะดำเนินคดีกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่อไปค่ะ